พาไปดูพฤติกรรมของคุณพ่อสายซิ่งสายมุดกันหน่อยทั้งปาดทั้งแซง

ตะโกนพ่อใจเย็นครับพ่อใจเย็น
แต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องที่แบบบางคนก็ว่าดูขำบางคนก็บอกมันไม่ใช่แล้ว
มันเป็นประเด็นดราม่าสิเพราะว่าแม่ที่นั่งอยู่ด้วยก็ดูหัวเราะนะคะ
ถูกต้องถูกต้องไปชมคลิปก่อนครับ
เขาไม่ว่ากันเหรอ ป๊าป๊าถ้ามีสปอนเซอร์มึงก็ขับไม่ได้ พี่ออสการ์อยากกิน ไม่ได้เสียงอะไรนะเสียงชนรถคนอื่น เดี๋ยวกว่า

ลูกบอกว่าไม่ได้เสียวอะไรเสียวชนรถคนอื่น

เป็นคลิปที่ถ่ายโดยผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างหลังรถคันนี้แหละ
ข้างหลังคาดว่าเป็นแม่ของเด็กผู้ชายทั้งสองคน
นั่งลุ้นระทึกนะฮะโอ้โห
เขาบอกว่าค่อนข้างจะระส่ำใจเต้นไม่น้อย
จากคลิปก็เห็นว่าพ่อกับแม่ชวนเด็กออกไปนั่งรถซิ่งกัน
แกล้งขับรถเร็วทั้งมุดทั้งปาดซ้ายปาดขวาไปมาจี้คันหน้า

แต่ว่าลูกเขาก็กลัวก็หวาดเสียวมีบางช่วงบางตอนก็ตะโกนบอกว่าใจเย็นครับพ่อ
เพราะกลัวจะไปชนรถคันอื่นใช่นะฮะ
แต่กลายเป็นว่ายิ่งเรื่องสนุกของพ่อแม่ทั้งคู่เนี่ย
คือบางคนอาจจะอมยิ้มหัวเราะนะแต่ว่าเด็กเขาก็ตื่นเต้นหวัดเสียวกันไป

ไม่กี่ชั่วโมงถัดมาหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปมันกลับตลปัดสิ

เป็นการที่ชาวเน็ตเขาเข้าไปรุมกระหน่ำวิจารณ์นะครับ
เขาไม่ขำด้วยกับพฤติกรรมแบบนี้นะฮะ
ทุกคนคิดตรงกันว่าถึงจะคิดว่าอาจจะสนุกก็ตาม
แต่ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาล่ะ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุล่ะ ลูกคุณนั่งอยู่ด้วยนะ คุณจะทำยังไง ถนนเส้นนี้คือถนนเส้นปู่เจ้าสมิงพรายขึ้นสะพานภูมิพลสองอันตรายมากถ้าขับเร็วนะเพราะว่ารถบรรทุกก็เยอะ นะฮะ อืมค่ะ
ก็เป็นสะพานด้วยนะครับขณะที่บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นครอบครัวผมนะผมจะไม่ทำแบบนี้
โดยเฉพาะถ้าลูกเมียผมนั่งมาด้วยนะไม่ว่ารถจะเก่า
หรือว่าจะขับรถเก่งหรือว่าจะเก่าแค่ไหนก็ตาม
ถ้าลูกเมียมาด้วยผมจะขับให้ปลอดภัยที่สุด
เอาคลิปนี้ฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วกันนะฮะ

ผมว่าพาลูกไปทำอย่างอื่นให้สนุกมากกว่านี้มันน่าจะดีกว่านะ
ใช่คือถ้าจะแบบนี้ก็พาลูกไปมันต้องพาไปดูที่มันถูกที่ถูกทางค่ะ
สนามแข่งรถหรืออะไรแบบนี้
พาไปขับโกคาร์ดในสนามของเด็กอะไรก็ว่ากันไป
คือเด็กเขาเห็นแบบนี้เขาก็อาจจะมีพฤติกรรมเรียนแบบได้เมื่อโตขึ้นนะคะ